เป็นข่าวใหญ่สำหรับวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของ
ช่วงสายวันนี้ค่ะทางปปงได้ออกมาแถลงนะคะ
มีรายชื่อของคนไทยอยู่สิบหกรายชื่อค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเบื้องต้นยังไม่พบนะคะ
ว่ามีการฟอกเงินหรือมีการหลีกเลี่ยงภาษี
ก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมจากทางปปงปานามาด้วย
เพื่อรอหลักฐานเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าวค่ะ

ที่ปรึกษาประจำสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปป
งในฐานะรักษาราชการแทนเลขาธิการปปง.
แถลงชี้แจงความชัดเจนเกี่ยวกับกรณีที่เครือข่ายผู้สื่อข่าว
ร่วมกับสำนักข่าวสื่อมวลชนหลายแห่งนะคะ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลเอกสารลับปานามาหรือปานามาเพเปอร์ส
โดยระบุว่าจากการตรวจสอบข้อที่จริงเกี่ยวกับเอกสารดังกล่าว
พบว่ามีรายชื่อคนไทยปรากฏเพียง สิบหก คนเท่านั้น
เบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือหลีกเลี่ยงภาษี
แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปปงไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ
ได้มีการตรวจสอบในรายละเอียดพร้อมกับประสานข้อมูลเรื่องเอกสาร
ผู้ที่นำข้อมูลมาเปิดเผยนั่นเอง
ขณะเดียวกันก็ได้มีการประสานกับปปงประเทศปานามา
เพื่อตรวจสอบเชิงลึกเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้รับมา
ซึ่งเวลานี้ได้รับคำตอบจากประเทศปานามา
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกัน

ต้องดำเนินการสอบสวนในทางลับ
เนื่องจากเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผู้ที่มีรายชื่อในเอกสาร
ซึ่งตามหลักกฎหมายไทยระบุว่าหากเงินที่นำไปเปิดบริษัท
ยังประเทศที่มีการรองรับเกี่ยวกับการปลอดภาษี
เป็นเงินที่ได้มาด้วยความสุจริตก็ไม่ผิดกฎหมาย
แต่เป็นเงินที่ได้มาโดยมิชอบ
ส่วนประเด็นการเลี่ยงภาษีเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมสรรพากรค่ะ
ที่จะมีการทำงานร่วมกับปปงในการตรวจสอบ
เท่าที่ผมทราบนะฮะการทำธุรกิจในต่างประเทศ
ในบางครั้งนักธุรกิจเองก็อาจจะมีความจำเป็น
จะต้องไปตั้งบริษัทในต่างประเทศ
เพื่อรับผลกำไรหรือเพื่อใช้ในการลงทุน

ซึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับเงินที่ได้จากการกระทำความผิด

แต่ถ้าเป็นการรองรับเงินที่ได้จากการกระทำความผิด

จึงจะเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงิน
เราจึงจะเข้าไปดำเนินการกับทรัพย์สิน
ที่มีการระบุว่าในประเทศไทยมีรายชื่อบุคคลและนิติบุคคล

ที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและหลีกเลี่ยงภาษี
แบ่งเป็นบุคคลไทย สี่ร้อยสิบเอ็ด คน
คนต่างชาติ สองร้อยหกสิบสอง คน
นิติบุคคล สี่สิบหก บริษัท
เป็นการรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของรายงานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการแถลงข่าว
เกี่ยวกับการตรวจสอบเอกสารลับปานามา
เพิ่มเติมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคะ